ถึงเรื่องนี้พ่อค้าลอตเตอรี่ที่ผมโปรยเอาไว้ลมแทบจับ
กะว่าไอ้เจ็ดสิบฉบับนี้นะจะขายตอนนี้เลย
โค้งสุดท้ายเนี่ย เอาวางหน้าบ้าน เอาวางหน้าบ้านครับ เมียมาเห็น ช่วงพีคด้วย เออ
เมียไม่เห็นนึกว่างวดเก่า โอ้เธอทิ้งหมดเลยครับคุณผู้ชมฮะ โอ้โห
ร้องจากเลยนะครับคุณลุงวิเชียนอายุหกสิบสี่ปี

ไปแจ้งตำรวจสพแสนศุกร์เขาบอกโอ้โห
ใครเก็บลอตเตอรี่ลุงได้มาคืนลุงเถอะ
ลุงวิเชียนเล่าบอกว่าช่วงเย็นวันที่ ยี่สิบแปด มิถุนายนที่ผ่านมานะครับ
ลุงวางลอตเตอรี่เตรียมจะขายเนี่ยเอาไว้หน้าบ้าน
แล้วลืมเก็บภรรยามาเจอเข้านึกว่างวดเก่า

โอ้โหพี่วิเชียนพอนึกได้ว่าลืมลอตเตอรี่วิ่งออกมาดู
ปรากฏว่าหายไปแล้วถามภรรยาเธอเธอลอตเตอรี่ตรงนี้ไปไหน
ภรรยาบอกก็ทิ้งไปแล้วที่เธอของเก่า
ไม่ใช่ฮะโอ้โหลุงวิเชียนข่าวแทบ
อยู่ไหมเนี่ยโอ้โหถังขยะก็หลายใบเหลือเกิน
ครับทั้งเงินลงทุนทั้งกำไร
เหมือนกับทิ้งถังขยะไปหมดเลยลุงบอกฮะลองฟังลุงหน่อยครับ
ขึ้นมา วางไว้ตรงนี้ เลย ก็เลยวางลอตเตอรี่ ไว้
พอคุยกับเขาเสร็จเราส่งจดหมายแล้วเราก็เดินเข้าห้องเลยฮะ

ทีนี้แฟนมาแฟนมาถึงเฮ้ยลอตเตอรี่ใครไว้อยู่ตรงนี้
วันที่หนึ่งกรกฎาคมสองพันห้าร้อยห้า
ในใจเขาคิดว่าเฮ้ยนี่มันไม่ใช่เดือนนี่ว่ะมัน
เดือนนี้มันมิถุนาเข้าใจผิดฮะ
ถ้าเอาของเก่ามารวมไว้ของใหม่เนี่ยเกิดเอาขายให้ลูกค้า

เป็นของเก่ามันไม่ดีทั้งสองฝ่ายเลยใช่ไหมฮะ

พี่มีอะไรอยากจะบอกถึงคนที่เขาอาจจะเจอ
ตอนนี้ผมขอวอนเลยจริงฮะขอมาคืนด้วยครับ

งวดกรกฎาสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะ

โอ้โหแล้วใครเจอก็ช่วยมาคืนคุณลุงด้วยเถอะค่ะ

นะคะขายมาจนจะแบบโค้งสุดท้ายจริงแล้วช่วงนี้สำคัญมากด้วยนะคะ
ผมว่าตามรถขยะไปดูก่อนอาจจะอยู่ที่เขาไปทิ้งขยะรวมกันนั่นแหละ

เออนะฮะค่อยหาครับอย่าทะเลาะกันนะ